หลังจากที่เข้าไปควบคุมตัวได้พร้อมกับแฟนหนุ่มที่บ้านพัก
รามอินทราหกสิบห้าเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เอาล่าสุดกันก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะคะ
ตำรวจเตรียมออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสองหมายสองคนด้วยกันนะคะ
เป็นคนไทยหนึ่งคนและเป็นชาวต่างชาติอีกหนึ่งคน
ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้บอกว่ามีรายชื่อดารา
นักแสดงคนในวงการมาเกี่ยวข้อง
กับเรื่องการขนส่งยาเสพติดหรือว่าซื้อยาเสพติดมาเสพ
มีอยู่ สี่ถึงห้า รายชื่อและออกมาเป็นตัวย่อ
ไปถามตำรวจล่าสุดเลยพลตำรวจโทชินพัฒน์สารสิน
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
เรื่องนี้ยังไม่ยืนยันยังไม่พบข้อมูลว่าใครมาเชื่อมโยงนะคะ
แต่มาดูเรื่องเกี่ยวกับการออกหมายจับกันก่อนนะคะ
พลตำรวจโทชินพัฒน์บอกว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกหมายจับ
ผู้ต้องหาที่มาเกี่ยวข้องกับคดีที่นางสาวปริศนาพรายแสงหรือปุ๊กกี้
พร้อมแฟนนุ่มและผู้ต้องหาชาวไต้หวัน
น่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมตอนนี้ก็เตรียมออกหมายจับนะคะอีกสองราย

ค่อนข้างมีหลักฐานที่แน่นหนาแล้วก็ชัดเจนว่าทั้งสองคนมีความเชื่อมโยงในคดีนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการเงินการโอนเงินเข้าบัญชี
โดยจะเร่งดำเนินการออกหมายจับผู้ต้องหาภายในวันนี้ค่ะ
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
จากที่ประชุมเนี่ยฮะตอนนี้มีความชัดเจนแล้ว
ก็เบื้องต้นจะออกหมายจับสองคนที่จะออกได้สองหมาย
ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ ก็ มีสองหมาย

นี่ก็มีเป็นชาวไต้หวันคนหนึ่งนะฮะแล้วเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ที่ที่จะออกหมายจับเนี่ยนะครับ

ค้าด้วยกัน นอกจากนี้นะคะนักข่าวก็ไปถาม
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพิ่มเติม
เกี่ยวกับกรณีที่มีดารานักแสดง
หรือว่าบุคคลมีชื่อเสียงไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีตัวย่อมีอักษรย่อออกมา
หลายตัวเลยนะเดาไปต่างนานา
และบรรดานนักแสดงดารานักร้องที่เขามีชื่อตรงกับตัวอักษร
ท่านบอกว่ากรณีที่มีการนำเสนอข่าวว่าดารานักแสดง
หรือว่าบุคคลมีชื่อเสียงอักษรย่อต่างมาเกี่ยวข้องเนี่ย
ขอยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลของดารานักแสดง
บุคคลมีชื่อเสียงมาเกี่ยวข้องกับคดีปุ๊กกี้
แม้แต่รายเดียวท่านยืนยันออกมาแล้วนะ
ค่ะจะได้ไม่ต้องเดาเนาะต่างนานากันไปนะคะ